คุณผู้ชมครับมีเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยคนหนึ่งนะครับ
ครอบครัวเขาร้องเรียนขอความเป็นธรรมหน่อย
เป็นเข็มกระตุ้นเข็มบูสเตอร์นะครับ
แล้วกลับมาอยู่ที่บ้านไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
ปรากฏว่าเสียชีวิตนะครับ
นี่เป็นแม่ของผู้ตายนะครับที่ร้องไห้หลังจากลูกชายเสียชีวิตนะครับ
ลูกชายชื่อนายประสงค์อายุสี่สิบปีนะฮะ
เป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยของ

มีทางสสรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐคุณกุลวลีเนี่ย
ก็มาที่บ้านด้วย

ทางนายแพทย์ประจำศูนย์ฉีดวัคซีนก็มาด้วยนะครับ
คือคุณประสงค์ที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ

พี่ชายบอกว่าน้องเนี่ยไปฉีดวัคซีนเข็ม๓

นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีของวันที่สิบเจ็ดกันยายน

หลังจากนั้นช่วงเที่ยงคืนเนี่ยเหมือนกับน้องชายมีอาการอะไรนะครับ
เพราะว่าแม่เนี่ยได้ยินเสียงน้องชายเนี่ยพูดประมาณว่า
สงสัยคืนนี้ตายแน่สงสัยคืนนี้ตายแน่
คือพอมาพบอีกทีก็ตีสองเนี่ยคือเสียชีวิตแล้วนะฮะ

ก็มารับศพส่งไปชนะสูตรนะครับ
สาเหตุการเสียชีวิตต้องรอการชนะสูตรก่อนนะครับ

น่าจะเสียชีวิตจากการไปฉีดเข็มสามหรือเปล่า

อยากเรียกร้องความเป็นธรรมให้น้องอะเนาะ ใช่ครับ ก็จะให้คนรู้ว่าเออใครจะฉีดเข็มที่สามก็ต้องคิดหนักๆหน่อย เพราะว่ามันเกิดกับคนในบ้านเรา
ตอนนี้มีผลการชนะสูตรออกมานะครับ

เกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวนะครับ
แต่ว่าทาง จังหวัดเนี่ยทางสาธารณสุขจังหวัดก็บอกว่า

ให้มีหลักเกณฑ์ของสปสชอยู่แล้วนะครับ

มาดูแลแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวตรงนี้ให้
คือเดี๋ยวหลายท่านก็จะกลัวว่าเอ๊ะแหมไม่กล้าไปฉีดวัคซีนอะไรกัน
คือไอ้ผลข้างเคียงผลกระทบต่างเนี่ยมันก็มีบ้างนั่นแหละ
แต่ยังไงซะการไปฉีดต่างคุณหมอที่เขาเกี่ยวข้อง
เขาก็ยืนยันว่าอย่างน้อยถ้ามันเกิดติดโควิดอะไรขึ้นมา
การป้องกันการเสียชีวิตตรงเนี้ยมันก็จะมีผลกับการทำให้ท่านเนี่ย
ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตถ้าได้รับการฉีดวัคซีน